ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องลุ้นระทึกกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวัดพระธรรมกาย
วันนี้วันที่ แปด แล้วที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปในพื้นที่
ภายในวัดแล้วก็โดยรอบวัด
แต่เมื่อเช้าจุดหนึ่งที่สำคัญก็ถือว่าเป็นจุดที่ทุกคนรอจับตาอย่างใกล้ชิด

พื้นที่ตรงจุดนี้เมื่อเช้าเนี่ยตอนแรกคือก็มีการเผชิญหน้ากัน
แต่ยังไม่ได้เข้ามาใกล้กันมากนะครับ
คือพระสงฆ์ก็นั่งอยู่ฝั่งหนึ่งทหารก็ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แต่ต่อมาพระสงฆ์เริ่มขยับเข้ามาใกล้ใกล้มากขึ้นเรื่อยครับ
หลังจากนั้นเองทุกคนก็เป็นห่วงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่ง
มีการผลักดันกันแบบครั้งก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็ซาซาลงไปนะครับ
แต่ณขณะนี้คุณผู้ชมครับเราให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีสำคัญที่เกิดขึ้น
ประมวลสถานการณ์ในรอบวันกันก่อน
ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับทหารก็ใช้เส้นทางถนนเรียบคลองสาม
ไปยังบริเวณประตูชั่วคราวซึ่งทำด้วยแผ่นสังกษี
เป็นทางเข้าอาคารบุญรักษาพร้อมกับวางรั้วลวดหนามกั้นแนวพื้นที่
และลุกคืบเข้าไปได้ประมาณสักสามร้อยเมตร
ก็ไปเผชิญหน้ากันกับพระสงฆ์แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายนะครับ
ที่เข้ามาขัดขวางและก็ทยอยกันสมทบเข้ามามากขึ้นเรื่อยครับ
จากนั้นเวลาประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับก็มีเหตุการณ์ผลักดันกันอยู่
ประมาณสักสิบนาทีสุดท้ายทหารเนี่ยก็ยอมล่าถอยออกจากพื้นที่ จน
เมื่อทหารยอมเก็บรั้วลวดหนามพร้อมกับถอนกำลังออกพ้นแนวประตู
สังกษีพระแล้วก็ลูกศิษย์ก็ช่วยกันปิดประตูแล้วก็นำท่อ
ซีเมนขนาดใหญ่เนี่ยมาตั้งมาวางไว้นะครับพร้อมกับเอาดินใส่
ไปด้วย เพื่อจะทำเป็นแนวกั้นถึง ห้า ชั้นด้วยกัน เหตุการณ์ในครั้ง
นี้ครับ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายก็
คือพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสบอกว่ามีพระสงฆ์หลายรูปได้รับ
บาดเจ็บเล็กน้อยในช่วงที่มีการกระทบกระทั่งกันนะครับลอง
ไปฟังเสียงของผอสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายครับ
ในช่วงยื้อยุดการฉุดกระชากัน
ก็มีพระได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลายรูปด้วยกัน
ก็เลยมีการเจรจากันและขณะที่เจรจา
ก็ได้ทราบว่าชาวบ้านแถวนี้รวมทั้งลูกศิษย์วัดที่อยู่แถวนี้
ก็เข้ามา ขอความเมตตาทางเจ้าหน้าที่ฮะ
ว่าขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปนอกพื้นที่เพราะว่าเกิดความกังวล
คุณผู้ชมคะที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะคะ
ตำรวจทหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการประชุมร่วมกันค่ะ
เพื่อประเมินสถานการณ์รวมถึงกำหนดแผนปฏิบัติการ
เข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
ซึ่งตำรวจได้นิมนต์พระภิกษุหกรูป
และเชิญบุคคลต้องสงสัยอีก ยี่สิบแปด คน
จากบริเวณที่เกิดเหตุเผชิญหน้ากันระหว่างทหารและทางวัดนะคะ
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมต้องสงสัย
และขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ภายหลังสอบปากคำก็พบว่ามีเพียงการปลูกสมุนไพร
เพื่อใช้รักษาโรคแบบแพทย์ทางเลือก
ก็ปล่อยตัวกลับภูมิลำเนาไปค่ะ
ส่วนที่บริเวณประตูเจ็ดค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจรีสมบัติมิลินทจินดารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็เดินทางไปตรวจสอบความเรียบร้อย
นำกำลังตำรวจเข้าไปเสริมอีกสามกองร้อย
ซึ่งเป็นตชดจังหวัดสมุทรปราการ จันทบุรี และสระแก้ว
ขณะที่ช่วงบ่ายนะคะฝ่ายปกครองได้เข้าเจรจาขอคืนพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวง
ซึ่งมีพระสงฆ์แล้วก็สิทธิ์วัดพระธรรมกายจำนวนหนึ่ง
ปักหลักขอให้รัฐบาลทบทวนแล้วก็ยกเลิกใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะเดินทางเข้ามาเรียกร้องที่ประตูเจ็ดด้วย
ทำให้ทหารกว่า สามสิบ นาย ยืนรักษาการบริเวณด้านหน้าประตูเจ็ด
พร้อมกับนำแผงเหล็กมากั้นบริเวณทางเท้าเป็นแนวหน้า
แล้วก็ที่ชั้นที่สองเนี่ยนะคะมีตำรวจหลายสิบนายค่ะ
ยืนควบคุมพื้นที่อย่างหนาแน่นพร้อมกับปิดประตูเพื่อป้องกันการบุกรุก
ก่อนหน้านี้ก็มีรถบัตรขนาดใหญ่หลายสิบคัน
ขนกำลังตำรวจเข้าไปภายในวัด
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
ก็เป็นการสับเปลี่ยนกำลังพลตามปกติเท่านั้น
ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งให้ปฏิบัติการในจุดใด
พร้อมกับปฏิเสธข่าวทางโซเชียลด้วยนะคะ

บริเวณจุดนี้เนี่ยเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ
พระสงฆ์บางรูปก็เริ่มที่จะนั่งสมาธิ
แล้วก็ประท้วงด้วยการอดอาหารแล้ว
ในขณะที่การดำเนินการเจรจาบริเวณดังกล่าว
ก็ยังคงเป็นจุดที่จะต้องดูความคืบหน้ากันต่อไป
นั่นคือบริเวณตลาดกลางคลองหลวง
คราวนี้ความคิดเห็นจากฝ่ายการเมืองนะครับ
พลเอกทวีปเนธนิยมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็ยอมรับว่าจริงแล้วเนี่ยกังวลเรื่องของมือที่
อาจจะเข้าไปแทรกตัวแล้วก็ก่อเหตุภายในวัดพระธรรมกาย
แต่อย่างไรก็ตามจะต้องระวังในทุกเรื่อง
เพราะว่าวินาทีนี้คือสุ่มเสี่ยงหมดเลยนะครับ
รวมทั้งก็อีกหนึ่งจุดอย่างที่บอก

ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะต้องระมัดระวัง

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่า
สื่อมวลชนลดลงหน่อยได้ไหมการนำเสนอข่าวเรื่องนี้เนี่ย

แล้วก็ฝากไปถึงฝ่ายที่เชียร์เจ้าหน้าที่

ขอให้นึกถึงผลกระทบให้มาก
คือจริงแล้วนายกก็คงอาจจะบอกเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่เกมกีฬาต้องมาเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

แล้วก็เรียกร้องคนที่กระทำความผิด
ออกมามอบตัวเข้ามาสู้กับกระบวนการยุติธรรม

ลองไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีวันนี้กันครับ คน ที่ อะไรล่ะ ที่กระทำความผิดหรือไม่ผิดก็ต้องออกมานะแสดงความบริสุทธิ์ให้ได้แค่นั้นมันก็จบแล้วทุกเรื่องนั่นแหละ นะมันเสียเวลาเสียพลังงานเสียงบประมาณแต่ไม่ทำมันก็ไม่ได้เข้าใจยังนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ลดการเสนอข่าวในเรื่องนี้ลงไปบ้างนะถ้าลดลงไปบ้างมันการสร้างแนวร่วมการสร้างมวลชน
มันก็จะลดลงนะเพราะทุกคน ผมผมไม่ใช่คนที่ ผมรักชีวิตคนทุกคนนะไม่ว่าจะใครก็ตามถูกหรือผิดก็ไม่รู้อะ เพราะเขาเป็นคนไทยผมก็รักเขานะแต่เพียงแต่ว่าผมจำเป็นต้องรักษากฎหมายกฎกติกาของบ้านเมืองนะจ๊ะ คุณผู้ชมครับทางด้านของรองนายกรัฐมนตรี

เจ้าหน้าที่ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง
แต่อาจจำเป็นจะต้องทำตามกฎหมาย
พร้อมกับขอให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหา
หยุดพฤติกรรมการกระทำที่ยั่วยุเจ้าหน้าที่
เสี่ยงที่อาจจะเกิดการปะทะกันครับ
อย่าให้มีการยั่วยุอย่าให้มีความเข้าใจผิดกันนะครับ
สร้างความเข้าใจผิดใน ในประชาชนมันดีเหรอไม่ดีนะ นะครับ
เพราะว่ากฎหมายเขาต้องเป็นกฎหมายนะครับ
เพราะเราเห็นว่าถ้าไม่ใช่ไม่ใช่กฎหมายแล้วมันทำงานต่อไปไม่ได้

ถ้าถ้าถ้าไม่ใช้กฎหมายแล้วทำงานได้เขาก็ไม่ใช้กฎหมาย
เรื่องอะไรจะไม่ใช้ท่านนายกก็ต้องใช้
เจ้าที่ทุกคนเขาไม่เสนอใช้กฎหมาย นะกฎหมายพิเศษนะครับ พลเอกประวิตรย้ำนะครับ
ว่าเรื่องนี้ณวันนี้แม้จะเข้าวันที่ แปด แล้วยังไม่จบครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงจะต้องหาตัวพระธรรมชโยให้ได้

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ